เข้าตอนท้ายซะเพื่อนเข้าไม่ถูกเลยทีเดียว

เขาชัดพูดดังเพราะว่าอะไรเมื่อวานนี้จัดงานวันเกิดคุณแม่จัดใหญ่จัดโต
ฉันคิดว่างานอีเวนต์นี่ยกทั้งดิสนีแลนด์มาเองหรือเปล่า
หุ่นด้วยอะ งานวัน เกิด ลูกอะ เออ สุด พลัง ไปเล ย เล็กๆไม่ใหญ่ๆดิวเท้าทำจ้า ค่ะ
เป็นวันเกิดอายุครบหนึ่งขวบแล้วนะคะน้องไซ

ลูกชายคุณแม่ดิวนี่แหละค่ะนี่ดูจากภาพคิดว่างานอีเวนต์ของเด็กนะคะ
ม้าหมุนบ้านบอลลูกโป่งเอาจัดมากันเต็มแน่
รถสปอร์ตมาเลยจ้า
เท่เนอะเห็นแบบนี้แล้วเท่มากเลย
เลยหลายครอบครัวไปร่วมงานด้วยนะคะเห็นตามภาพก็มีคุณเจนนี่นะคะ
เทียนโพสุวรรณด้วยคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีอีกหลายท่าน
คุณเอมมี่มรกฏก็มาหลายคนโดยเฉพาะช็อตไฮไลท์ของงาน
คือการเป่าเค้กวันเกิดน้องไซรัสคุณผู้ชมตื่นเต้นกันมากๆ
เทียนแฮปปี้มากเทียนจะดับไหมเนาะนะคะ
เดี๋ยวเค้กเขามีเลขไหม
คุณผู้ชมแล้วกันนะคะนอกจากเป็นงานของน้องไซรัสแล้วนะคะ
มันมีโมเมนต์หนึ่งที่หลายคนเขาพูดถึงเหมือนกัน
นะคะเป็นโมเมนต์ที่แบบน่ารัก

เดี๋ยวแฮปปี้เบิร์ตเดย์เวทมนต์ย้อนหลังนิดนึงก็แล้วกัน
เวทมนต์ดูมีความสุขมากเลยนะได้เป่าเค้กนะคะ
น่ารักทีเดียวเป็นความน่ารักของคุณแม่ลูกดิว

ริง ใช่ค่ะโอ้โหงานใหญ่งานโตเห็นแล้วตาวาวกันแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะถ้าอยาก